แต่ว่าเวลามันก็ล่วงเลยมากว่าสี่สิบชั่วโมงนะคะเกือบ
เกือบแล้วคุณผู้ชมที่เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
ระดมกำลังกันค้นหาคุณแตงโมนิดานั่นเอง
พลัดตกน้ำไปตั้งแต่คืนวันพฤหัสบดี
ตามข่าวที่เราได้ติดตามกันมานะคะ

ยังคงรอคอยแตงโมกลับมาอย่างมีความหวังค่ะ

ขอให้แตงโมกลับมาอย่างปลอดภัย
เต๋าสมชายค่ะโพสต์ภาพที่เคยร่วมงานกับแตงโม
พร้อมกับข้อความขอให้แตงโมปลอดภัย
บุญรักษาพระคุ้มครอง
เจนนิเฟอร์คิมก็โพสต์ภาพเหมือนกันค่ะ
เป็นภาพคู่ที่เคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์แตงโม

ตัวแม่เป็นคนเกลียดพล็อตละครน้ำเน่า
ตัวละครรอดมาได้อย่างปฏิหารโดยไม่มีเหตุผล
จนถึงวันนี้ไม่รู้ร้ายดียังไง
แต่แม่ขอภาวนาให้พล็อตละครน้ำเน่าที่แม่เกลียด
มันเกิดขึ้นจริงสักครั้งเถอะนะคะส่วนคุณเชียร์ที่คำพรค่ะก็ได้โพสต์ภาพนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาเป็นภาพที่สวมกอดกับแตงโมพร้อมทั้งข้อความแบบจากใจถึงใจเลยบอกว่า
พี่รู้ไหมคนเป็นห่วงพี่โคตรเยอะเลยพี่อยู่ไหนตอนนี้โคตรคิดถึงพี่เลย

ที่ได้โพสต์ภาพกับแตงโมกับแฟนนุ่ม

ที่จะเห็นคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนะคะ
ออกไปตามหากับเจ้าหน้าที่อย่างมีความหวัง
คุณจ้าจ๋าเขียนข้อความบอกว่าอยากให้แตงโมเธอกลับมาเถอะ
ความรักดีของโมอยู่นี่แล้วกลับมาหาเขา
กลับมาใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเหมือนอย่างที่ตั้งใจ
และภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พาโมกลับมาอย่างปลอดภัย
คนทั้งประเทศรอแตงโมอยู่นั่นเองนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณบอยนะคะ
ช่างแต่งหน้าคนสนิทค่ะที่เพิ่งมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณแตงโม
ไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุนี้เองนะคะ

บอกว่าเมื่อวันก่อนเกิดเหตุร้ายเนี่ยนะคะ

ขอถ่ายรูปนะเอาเป็นภาพสีขาวดำแล้วกัน

พอคุณบอยได้ยินแบบนั้นขอทักท้วงเลย
บอกว่าเธอไม่ได้นะมันเป็นลางไม่ดี
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณบอยกันหน่อยค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานอยู่ด้วยกันจนค่ำเลย
ช่วงที่น้องไม่มี

บอกพี่บอยหนูจะถ่ายรูปเป็นพีเรียส

ภาพขาวดำมันเป็นอับมงคลนะ

อันนี้ในส่วนความรู้สึกของคนที่เพิ่งร่วมงานกันมานะคุณผู้ชมแต่อย่างที่